คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะ
เหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถล้ม
ปรากฏว่ามีรถบรรทุกเนี่ยขับมาทับศีรษะจนเสียชีวิต
แต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีรถคันไหนไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์คันนี้ให้ล้มหรือเปล่านะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปรับศพนะคะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าการเกิดเหตุเป็นลักษณะไหนยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของสนหลักสองนะคะ
บนถนนเพชรเกษมขาเข้าใต้สถานีรถไฟฟ้าบางแคร์
พบศพพลทหารทวีเหล่าโคตรนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ค่ะ
ก็ใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวกางเกงขายาวสีดำ
ถูกล้อรถขนาดใหญ่ทับศีรษะ
คือทับจนหมวกกันน็อกเป็นหมวกแบบเต็มใบอะนะคะ
หลุดออกมาศีรษะแหลกเลย
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำอยู่
ตรวจสอบตามร่างกายมีบัตรประจำตัวพลทหารสังกัดกองพันทหารม้าที่

มีเงินสดจำนวนนึงตำรวจก็เก็บรวบรวมรายละเอียดต่างเหล่านี้เพื่อเป็นหลักฐาน
หลังเกิดเหตุมีญาติโทรศัพท์ไปแจ้งค่ะ
ว่าผู้เสียชีวิตคือนายทวีเหล่าโคตรอายุสามสิบแปดปี
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าผู้ตายออกจากบ้านไปปฏิบัติหน้าที่
ส่วนบัตรประจำตัวพลทหารนะคะเป็นบัตรเก่า
สมัยก่อนเป็นทหารเป็นทหารเกณฑ์กองประจำการ
ติดตัวเอาไว้ไม่ได้คืนต้นสังกัดไป
ตอนแรกก็เลยนึกว่าเป็นทหารนะคะแต่เป็นพลทหารที่เป็นอดีตไปแล้วอืม
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นถนนเพชรเกษมขาเข้านะคะ
ช่วงซอยหกสิบสองทับสี่ตรงนี้ค่ะ
ก็ไปคุยกับนายสมโพธิศิระวรมอายุสามสิบปี
เป็นพ่อค้าหมูจุ่มส้มตำริมทางคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่ากำลังขายของลูกค้าก็ทยอยไปนั่งกินจิ้มจุ่มกินลาบอะไรกันตามปกติ
เห็นว่ามีรถแท็กซี่ขับช่องทางด้านซ้ายสุดผ่านหน้าร้านไป
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายอยู่เลนกลางค่ะ
ด้านข้างมีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ตีคู่กันมา
รถบรรทุกอยู่เลนขวา จากนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์ล้มนะคะ
แล้วผู้ตายเนี่ยเขาพลัดเข้าไปถูกล้อรถบรรทุกทับหัวจนเสียชีวิต
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าไม่รู้นะ
ว่ามีรถคันไหนมาเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายก่อนที่จะล้มหรือเปล่า
เพราะว่าจังหวะนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยรถคู่กรณีอีกสองคันก็พากันเร่งเครื่องหลบหนีกันไปหมดเลย
ตอนนั้นหันไปเห็นช่วงที่รถทับพอดีเลยนะ
เห็นจังหวะรถทับศีรษะผู้ตายเลยอะ
เขาบอกว่าโอ้โหทำอะไรไม่ถูกภาพยังติดตาจนถึงตอนนี้ค่ะ
ผมได้ยินเสียงที่แบบว่ามันมันเกี่ยวกันแล้วอะ
ก็คือรถมอไซค์เขาไปอยู่ตรงกลางแล้ว

แล้วผมก็หันไปผมก็เต็มเลย
พี่เขานอนคว่ำอย่างนี้แล้วรถล้อก็ทับช่วงกลางเลย

ใช่ครับแล้วก็แปะออกมาอย่างนี้ผมก็ตกใจผม
เพราะตอนที่มันตึ้งแบบว่าตอนที่รถเริ่มเสียหลักเขายังไม่ได้ถูกทับ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็ตกใจแต่ก็มีคนมาวิ่งเข้าไปช่วยไปอะไรอย่างนี้
ผมไม่กล้าวิ่งเข้าไปผมรู้เลยว่าเขาเสียแล้ว
เพราะว่าเพราะสมองเขาเต็มหมดแล้วผมก็ตกใจผมทำอะไรไม่รู้
เนี่ยเมื่อเช้าออกไปก็ไปเห็นก็ยังแบบสลดอยู่เหมือนพี่เขานอนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยไง

อืมเนี่ยค่ะซึ่งวันนี้ญาติกับเพื่อนร่วมงานของนายทวีก็ไปรับศพนะคะ
ที่โรงพยาบาลสิริราชนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานี
มนต์พระสงฆ์มาหนึ่งรูปพร้อมข้าวปลาอาหารทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ทุกคนก็ยังเสียใจกับการสูญเสียนี้นะคะ

เล่าให้ฟังว่าปกติผู้ตายก็เป็นคนขี้เล่นร่าเริง
คุยกันครั้งสุดท้ายช่วงค่ำเมื่อวาน
ผู้ตายยังอาสาขับรถไปต่างจังหวัดเพื่อออกตรวจด้วยเลยนะคะ
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สนิทค่ะเพราะว่าต้องใช้รถที่เขาขับอยู่ตลอดค่ะ ก็เป็นคนขี้เล่น เป็นคนสนุกอะค่ะขี้เล่นค่อนข้างจะสนิทกัน ไม่มีเลย

ปกติ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มี

ครับทักกันปกติบอกอ่าเดี๋ยว

คุยกันปกติไม่มีอะไรที่จะแบบลางบอกเลยว่าเขาจะไปจากเรา

แล้วก็กลับมาทันก็ดีใจเหมือนกันค่ะยังได้ยังได้มาส่งเขาทัน
ต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะคะว่ารถคู่กรณีเป็นรถคันไหนยังไงแล้ว ครับ
ตามตัวคนขับมาดำเนินคดีนะคะ
ร้อยตำรวจโทนิคเนธเผาล้วนงาม
รองสารวัตรสอบสวนสนหลักสอง
ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูร้านค้าแถวนั้นน่าจะมีกล้องวงจรปิดอยู่บ้าง

ใช่ไปดูกล้องวงจรปิดว่ารถที่ก่อเหตุเนี่ย
คันไหนยังไงใครขับทะเบียนอะไรเนี่ยตามได้
ก็เรียกตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะเพราะว่าหลังจากทับเขาก็หนีกันไปหมดอะ

ไปหมดทุกคันไม่มีใครจอดลงมาดู
คือพวกนี้ไม่เคยคิดว่าถ้าเป็นญาติพี่น้องของเราเองเนี่ย
แล้วถูกรถชนแบบนี้แล้วก็หนีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จะแบบเออไม่รู้สึกไม่รู้ว่าทับคนตายอย่างนี้มันไม่รู้สึกไม่ได้หรอกนะคะ